หนุ่มเพชรบูรณ์คลุ้มคลั่งนะฮะปีนเสาไฟส่องสว่างริมทาง
พร้อมร้องให้คนช่วยตลอดเวลานะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องนำกระเช้า
ไปช่วยผู้ชายคนนี้ลงมาได้อย่างปลอดภัยครับ
โอ้โหแล้วก็ตัวสาวที่ยืนที่ค้ำอยู่เนี่ย

เป็นชายนิรนามอายุประมาณ สามสิบ ปีนะครับ
ขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือตลอดเวลา
กลางถนนสายชนแดนเขาทรายบริเวณตลาดดงขุย
ตั้งอยู่หมู่สามตำบลดงขุยอำเภอชนจังหวัดเพชรบูรณ์

แพทย์เวรโรงพยาบาลชนแดนแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย

พยายามเกลี้ยกล่อมนานกว่าชั่วโมงแต่ก็ไม่สำเร็จ
ชายคนดังกล่าวอยู่ในอาการหวาดระแวง
แล้วก็พร้อมที่จะกระโดดลงมาได้ทุกเมื่อเลย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลดงขุย

ก็เลยตัดสินใจนำรถกระเช้าสามคัน
ขึ้นประกบสามทางจนล็อกตัวได้ในที่สุดครับ
ก็เป็นช่วงวินาทีทุลักทุเลชนละมุนกันอยู่เหมือนกันนะครับ
ก็ระหว่างที่ช่วยผู้ชายคนนี้

ให้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาเชือกมัดไว้ก่อน

แล้วก็พาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก

พร้อมกับต้องตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย
ก่อนประสานญาติมารับตัวต่อไปครับ